ในกรุงเทพต้องโฟกัสเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่าเป็นศูนย์รวมเศรษฐกิจแล้วก็การบริหารราชการแผ่นดิน
ถ้าเกิดว่ากรุงเทพไปไม่รอดอยู่ไม่ได้
ทุกอย่างของประเทศก็จะเป็นอมพลึกอมภาษณ์หมดเลยนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาโฟกัสเฉพาะกรุงเทพจุดเดียวคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้กรุงเทพแถลงเลยนะคะว่าคลัสเตอร์ที่มันระบาด
จาก สามสิบเอ็ด คลัสเตอร์เพิ่มเป็น สามสิบสาม คลัสเตอร์แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่กรุงเทพทำก็คือสั่งปิดบางพื้นที่
อย่างตลาดปากคลองตลาดเองก็ถูกสั่งปิดเหมือนกัน
แต่ยังมีพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนซึ่งเราก็เข้าใจ
ที่เขาต้องมาทำมาหากินยังคงไปขายของยังคงไปขายของ
สิ่งที่เทศกิจทำก็คือประกาศเสียงตามสายให้หยุดขายของ

ใช่ค่ะสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เทศกิจต้องลงพื้นที่ในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ประกาศเสียงตามสายเลยบอกว่าตอนเช้ารีบระบายของออกให้หมด
ช่วงบ่ายเดี๋ยวจะลงพื้นที่ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือมีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในแอปพลิเคชัน
ติ๊กต๊อกค่ะคุณผู้ชมทำให้เราได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะ
ขณะเดียวกันช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะเพจ เฟซบุ๊ค ของสำนักงานเขตพระนคร
ซึ่งปากคลองตลาดเนี่ยก็อยู่ในเขตนี้นะคะ
มีการโพสต์ภาพนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดแล้วก็เทศกิจของสำนักงานเขต
มีการฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณทางเท้าบริเวณซอยท่ากลางปากคลองตลาด
เพื่อเป็นความทำความสะอาดป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
สำหรับปากคลองตลาดเขตพระนครของกรุงเทพมหานคร
ต้องยอมรับว่าตอนนี้กลายเป็นคลัสเตอร์สำคัญอีกคลัสเตอร์ที่สบคประกาศว่า
อยู่ในกลุ่มเฝ้าระวังสูงสุดของกรุงเทพมหานคร
เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปสำรวจตรวจสอบนะ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเฉพาะคลัสเตอร์ตรงนี้จำนวนมากค่ะ
ซึ่งทางกรุงเทพได้มีการออกคำสั่งปิดปากคลองตลาดพร้อมกับตลาดอื่น
อีก หก แห่งใน สาม เขตด้วยกันก็คือเขตพระนคร เขตบางกอกน้อย เขตบางกะปิเนี่ยปิดเป็นการชั่วคราว
เรื่อยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ
กว่าจะมีปฏิบัติการตามมาตรการทางสุขาพิบาล
คือจนกว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งของกรุงเทพนั่นแหละนะคะ
เช่นมีอะไรบ้างการจัดระเบียบผู้ค้าและแรงงานในตลาด
ต้องผ่านการประเมินตรวจสอบจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อนะคะ
จึงจะสามารถเปิดทำการได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่ง
คือต้องเอาให้ชัดเอาให้แน่ว่าหนึ่งจะไม่มีเรื่องของการขนย้ายแรงงานข้ามเขตนะคะ
แล้วก็ในตลาดปลอดโควิดสิบเก้าแล้วจริงนะคะ
ใช่ครับนะฮะตอนนี้หลายภาคส่วนก็พยายามที่จะร่วมกัน
ลนรงค์ให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนกัน